นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าสนามทรูวันนาสเตเดียมนะครับ
ก่อนเกมนะครับทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเมียนมานะครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ประตู เปิดให้ แฟนบอล ของทีมชาติเมียนมาเนี่ยเดินทาง
มาจากประเทศไทยเนี่ยก็มาแล้วนี่เป็น
บรรยากาศบริเวณหน้าประตูครับต้องบอกว่า

ที่จะเข้าแฟนบอลที่จะเข้ามาได้นะครับตอนนี้กำลังดูว่า
ถึงจะอนุญาตให้ตรงนี้ได้นะครับแต่บางคนเนี่ยก็ก็เข้ามาไม่ได้นะครับ

ตั๋ว ที่เกมนัดนี้นะครับที่เมียนมาเนี่ย มีการขายมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ สามหมื่นสองพัน ที่นั่งนะครับความจุของสนามก็ขายหมดเกลี้ยงนะครับเมื่อวานนี้มีจราจรด้วยนะครับ
ค่อนข้างที่จะชุลมุน
เจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยกัน กั้นแฟนบอลนะครับที่พยายามที่จะเข้ามาในสนามนะครับ
เพราะว่าตอนนี้อนุญาตแค่บางส่วนก่อนนะครับ
ที่อยู่ในในโซน หรือว่าผู้ที่มีบัตรอยู่ในโซนนี้นะครับ

วันนี้คือหนัก

วันนี้ก็อย่างว่าครับเป็นแมตช์ลึกๆเข้ามาแล้ว

ทำไมเขาอนุญาตให้บางคนเข้าได้

อันนี้ที่ดูรู้สึกจะ ตรวจเช็คของตั๋วครับ
ถ้าไม่มีตั๋วก็จะไม่เข้าโซนนี้เลย

ถูกครับเป็นตั๋วปลอม ตั๋วเก่า เป็นตั๋วปลอมบ้าง

ควบคุมได้ขนาดไหน ครับ

ไม่ไหวแล้ว โอ้ปล่อย

คัดกรอง ที่ได้สอบถาม

ส่วนใหญ่เลยครับ

พอแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย

ครับวันนี้ ทำให้ไม่สามารถที่จะ

นี่ครับบรรยากาศที่หน้าสนาม
ชาชนเพียบเลยครับ
แฟนบอลพม่าวันนี้มาหลักหมื่นสามหมื่น

ตั๋วเพียงแค่ สองพัน

นะครับ
ส่วนใหญ่เลยครับ
ส่วนใหญ่เลยครับ

ทางเข้ามาสนามแล้วนะครับ เกมนี้ต้องบอกว่าพวกเขารอคอยมากนะครับ
เพราะว่าในรอบรองชนะเลิศเนี่ยพวกเขาไม่ได้เข้ามาเล่นมา สิบสอง ปีแล้วนะครับ
ตั้งแต่ปี สองพันสี่ ครั้งนี้เข้ามารอบรองชนะเลิศ
แล้วก็ผลงานดีครับได้เล่นในบ้านแฟนบอลพม่าเนี่ย
คลั่งไคล้ไม่แพ้ไปจากแฟนบอลไทยเลยนะครับ
แล้วยิ่งผลงานของทีมชุดนี้นะครับเป็นชุดเด็ก
ที่เคยไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์โลก ยู ยี่สิบ ปีมาแล้วนะครับ
ทำให้แฟนบอล ให้ความสนใจได้รับกระแสเป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะครับ

บางคนนะครับซื้อตั๋ว ซื้อจากเมืองไทย อันนี้พี่แฟนบอลไทย นะครับแล้วก็อันนี้ซื้อมาจากที่ไหนครับตั๋ว ที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็มารับที่นี่ ใช่ครับ ไทยทิคเก็ตที่เมืองไทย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
พูดถึงความตั้งใจหน่อยครับในการมาวันนี้ครับ ก็ตั้งใจมาเชียร์ทีมชาติไทยเต็มที่ครับ ก็ มาคนอ่าคนเขาเยอะ
เราต้องมาช่วยสนับสนุนช่วยกันร้องเพลงเชียร์ คนไทยประมาณกี่หลักพันครับที่ดูจากประมาณพันคนที่ได้

วันนี้แฟนบอลเมียนมาก็ อีก หลัก พันคนครับอยู่หน้าสนามที่รอที่จะเข้านะครับ
นี่เป็น เอา ลวดหนามมา กั้นเอาไว้นะครับ
นี่เป็นเช็คผสมงุมสองคน
ที่เห็นโบกธงไกลๆนี่มีเป็นเสียงเป็นรถเครื่องเสียงนะครับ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

ครับอยู่ประมาณเดือนครึ่ง แต่ผมคิดว่าเขาเขาก็คงเหมือนเหมือนเหมือนเหมือนเรา
ฮะว่าเขาเขาคงรักทีมเขานะนะฮะแต่เราก็เหมือนกันเรามาเป็นส่วนน้อยๆนะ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

สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย

ว่าอีกสักครู่น่าจะเดินทางมานะครับ
นี่ครับนี่เป็นบรรยากาศ

ผมเห็นรถตู้ไกลๆนี่ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็น รถตู้ของทีมชาติไทยหรือเปล่า ขออภัย
เป็นรถบัสนะครับ อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมน่าจะผ่านมา ต้องดูว่าจะเป็นรถบัสของทีมชาติไทยหรือเปล่านะครับ นั่นครับรถบัสที่อาจจะเห็นไกลๆ
เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นรถบัสทีมอะไรทีมชาติอะไร ถ้าแบบนี้เป็นรถบัสทีมชาติเมียนมานะครับเดินทางมาถึง นี่ครับรถบัส นี่ครับทีมชาติพม่ามาแล้ว
แฟนบอลเขาก็โห่ร้องเลยนะครับ
นี่ครับรถบัสของ เมียนมานะครับทีมชาติเมียนมา
เจ้าหน้าที่ กักกันไม่อยู่แล้วนะครับตอนนี้ปล่อยให้แฟนบอลเข้ามาแล้ว
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
นี่ครับแฟนบอลของเมียนมาตอนนี้
เต็มรูปแบบแล้วนะครับดูครับ

เยอะกว่าเกียรติ์ของเยี่ยมมาก
กอลวิทย์นี้ก็ปีนอีนพื้นเส้นจู๊ด
แล้วกองเชียร์ของเมียนมา
เยี่ยมกว่าว่าเกียรติ์ของเยี่ยมมาก
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
พี่คนนี้
ดูครับ

มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น

มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
กองเชียร์เมียนมานี่ต้องบอกว่าเชียร์กัน

มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น
มันอาจจะไม่เอาเห็น

ของเมียนมาครับ
มันอาจจะไม่เอาเห็น
สวัสดีครับ
ก็อีกประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับทีมชาติไทย ก็จะเจอกับเมียนมานะครับ
ตอนนี้บรรยากาศ ดูบรรยากาศกันไปก่อนนะครับ
ก่อนที่เกมคู่นี้จะเริ่มขึ้นนะครับ ติดตาม อัปเดตและสกอร์ได้ทุกช่วงเลยนะครับ
กับทางไทยรัฐนะครับ